ฉะเชิงเซานะครับกู้ภัยของจังหวัดเนี่ยไปพบกระเป๋านักเรียนตกอยู่ริมน้ำสะพานบาง ปะกง ค่ะ
แล้วก็ตรวจค้นภายในกระเป๋าก็พบเอกสารว่าเป็นนักเรียนสาวมห้า

มีเบาะแสชี้นะฮะว่ากระเป๋าสิ่งของเหล่านี้เป็นของนักเรียน
ที่ทางครอบครัวแจ้งว่านักเรียนคนนี้หายตัวไปจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก
ทีนี้ก็ต้องตามต่อแล้วครับเพราะว่ากระเป๋ามาพบที่ฉะเชิงเซา
แต่ตัวนักเรียนที่หายไปที่พิศนุโลกหายไปไหนนะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจคนข่าวบางประกงได้ไลฟ์เหตุการณ์
หลังจากที่มีผู้พบกระเป๋าปริศนาตกอยู่ริมตลิ่งแล้วก็เมื่อเปิดกระเป๋าพบเป็นชุดนักเรียนแล้วก็สิ่งของภายในกระเป๋าโดยมีโทรศัพท์มือถือ
แต่เมื่อแกะดูพบว่าซิมมือถือถูกถอดออกไปแล้วนะฮะ
จากการตรวจสอบในกระเป๋ายังพบว่ามีภาพมีเอกสารที่มีชื่อระบุอยู่นะครับ
ระบุว่าเป็นของนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนในอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ชื่อว่านางสาวปทิตตาแก้วกรองทรัพย์
แล้วก็ภาพปรากฏอยู่นะครับแต่ยังไม่สามารถระบุว่า ชื่อที่ปรากฏเนี่ย เป็นชื่อของเจ้าของกระเป๋าจริงหรือไม่
เนี่ยคือมีภาพใส่ชุดรอดอหญิงเนี่ยนะฮะแล้วก็มี เอกสารที่มีชื่ออยู่แต่ทีนี้ตำรวจนะครับก็ต้องเอามาดูก่อนว่า มันใช่ของคนที่เป็นเจ้าของกระเป๋าจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับเมื่อ เปิดกระเป๋าดูนะฮะก็พบว่ามีชุดนักเรียน ของนางสาวปฏิตาแก้วกรองทรัพย์อายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งอยู่โรงเรียนนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ พร้อมเสื้อผ้าอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวเอกสารสำคัญ
โดยผอโรงเรียนในจังหวัดพิศนุโลกระบุว่าเด็กหายตัวไปจากโรงเรียนที่พิษณุโลก
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองของวันที่สิบแปดสิงหาคม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมกระเป๋าถึงมา
ปรากฏอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงที่ฉะเชิงเซา ทางนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเด็กคนดังกล่าวเนี่ยอยู่ไหน
และอยู่ระหว่างการติดตามตัวอยู่นะฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยแจ้งมานะครับบอกว่า
ผู้ปกครองของเด็กหญิงรายนี้ที่เคยแจ้งว่าลูกสาวหายไป
แจ้งความไว้ที่สพนครไทยจังหวัดพิษณุโลกได้ดูไลฟ์สดของทางเพจคนข่าวบางปะกง
ก็ยืนยันว่าสิ่งของทั้งหมดเป็นของลูกสาวของเธอจริง
ก็คือของนางสาวปฏิตาแก้วกรองทรัพย์ วันที่หายออกจากโรงเรียนเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม
เมื่อตรวจสอบจากภาพวงจรปิดของโรงเรียนแล้วก็ของบริเวณใกล้เคียง
และตั้งแต่นั้นก็ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้อีกเลยนะครับ
จนกระทั่งได้รับทราบข่าวว่ามาพบกระเป๋าของลูกสาว
ทีนี้ยิ่งเป็นห่วงลูกสาวใหญ่เลยนะฮะว่าหายไปไหนนะครับ